นี่มีหลายจังหวัดมีหลายที่เลยนะคะ

พาไปที่นี่ค่ะไปดูพญานาคค่ะ
แต่พญานาคตนนี้ไม่ได้มาในหนองน้ำไม่ได้มาในแม่น้ำ
แต่มาที่กอไผ่ยังไงไปดูเลยดีกว่านะคะ

ดูให้ดีขยี้ตากันให้ชัดนะคะ
ว่าตกลงพญานาคหรือหน่อไม้

นี่คือหน่อไม้ประหลาดนะคะ

ชาวบ้านหลายคนบอกเอ๊ะสังเกตดูดีนี่นะ
บริเวณยอดของหน่อไม้เนี่ย
มันจะไม่ค่อยเหมือนหน่อไม้ทั่วไปที่มันชี้ขึ้นฟ้าใช่ไหม
ยอดมันก็จะแหลมพุ่งปรี๊ดขึ้นไปเลย
ใช่แต่นี่มันคือเป็นแฉกเป็นขดดูแล้วเอ๊ะ
มันคล้ายกับพญานาคเหมือนกันนะ
ชาวบ้านเขาก็เลยล่ำลือกันนะคะ
พอชาวบ้านเขารู้กันเขาก็เลยบุกไปเลยค่ะ
ที่บ้านเลขที่หกสิบสามทับสี่หมู่สี่ตำบลพนมเศษ
อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
ไปไม่พอค่ะไปถึงที่แล้วเราต้องไปถามหา
คนที่เขาเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็มาเจอหน่อไม้หน่อนี้
ก็คือพี่แสงเทียนอินทรประสิทธิ์
พี่เขาบอกว่าตัวเองนะเดินทางไปไหว้พญานาคที่คำชโนธ
ไปมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาลูบหัว
ขณะที่กำลังเดินทางกลับบ้าน
คุณแต่พี่เขาก็บอกเอออาจจะคิดไปเองก็คงไม่ได้คิดอะไรมาก
จนไปสำรวจบริเวณป่าไผ่หลังบ้าน
ก็หันไปเห็นหน่อไม้ของต้นไผ่นี่แหละค่ะ
มีลักษณะแปลกสะดุดตา
พอไปดูใกล้มันดูเหมือนกับเป็นเสียงของพญานาค
เห็นแบบนี้โอ้โหรู้คนเดียวไม่ได้ละ
ก็เลยเรียกเพื่อนบ้านมาช่วยกันดูหน่อย
เรื่องนี้ต้องบอกต่อเลยจริง
เพื่อนบ้านก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโอ้ดอกไม้นี้นะคล้ายกับเสียญพญานาคจริง
แหมคุณเรื่องแบบนี้มันบอกต่อปากต่อปากมันก็ขจรกระจายขาย
รับรู้กันไปทั่วพื้นที่ไง
พอชาวบ้านเขารู้เขาก็มากราบไหว้มาขอโชคขอลาบ
เพราะเขาเชื่อกันว่าหน่อไม้ออกมาแปลก
แล้วก็มีลักษณะคล้ายเสียญพญานาคแบบนี้น่าจะมาให้โชค
แล้วคุณคะชาวบ้านเขาบอกด้วยนะว่า
มีคนมองเห็นเลขเด็ดจากหน่อไม้ต้นนี้ด้วย
แล้วส่วนใหญ่นะก็มองเห็นเป็นเลขเดียวกันด้วยค่ะ
แต่คนบางคนบอกเลขอะไรก็ดูไม่ออกนะ
ทำยังไงอะหันไปดูบ้านเลขที่บ้านกับทะเบียนรถที่มาเสี่ยงโชคแล้วกัน
คือพยายามหาทางออกแล้วกันนะว่าจะเอาเลขไหนกลับไปดีนะคะ
แต่ว่า จะถูก ยิ่งช่วงใกล้วันโชคดีแบบนี้นะพี่ชิสา
พรุ่งนี้ เลขมันเยอะเหลือเกิน
บางทีอาจจะสับสนหน่อยอุ๊ยนั่นก็มาอันนี้ก็โดนอันนั้นก็ใช่
ไม่รู้จะเอาเลขไหนแต่ก็ว่าไป
เป็นเรื่องของความโชคดีส่วนบุคคล
เราก็ขอให้คุณผู้ชมที่ลุ้นเนี่ยโชคดีกันแล้วกันนะใช่ค่ะ